มาดูเรื่องนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับพักจากเรื่องเครียดกันหน่อย

คุณผู้ชมเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
ในรายการตลอดข่าวเช้านี้สดร้อนเลยครับมิ้นคุณผู้ชม
เพลงใครอยากเป็นเศรษฐีดังขึ้นมาเลยค่ะ

นี่คือบรรยากาศจากการจับรางวัลทองล้านที่สามครับจากคาราบาลแดง
เพราะทางคาราบาลและไทยรัฐจะประกาศแจกมอเตอร์ไซค์และทองล้านต่อเนื่อง

ยาวไปเลยนะคะ และนี่คือวินาทีที่ประกาศรายชื่อเศรษฐีคนใหม่คือ
คือ คุณอัธวุฒิองค์อาจอายุ สี่สิบ ปีจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
โอ้โหยินดีด้วยมากเลยนะคะ เนาะ ขนลุกขนลุกเลย
ทางทีมงานคาราบาลได้ไปแสดงความยินดีกันถึงบ้านผู้โชคดีกันแล้วครับ
ไปดูบรรยากาศสุดแสนชื่นมื้นกันหน่อยครับ
หรือชื่อเล่นชื่อโจ้นะครับ เป็นเจ้าของร้านต้นไม้ประภัสสร
อยู่ที่โคกวดครับ วันนี้โชคดีมากเลยครับ
ได้ทองหนึ่งล้านบาท ไม่นึกไม่ฝันกันว่าจะได้ครับ
ก็ส่งไปอยู่เรื่อยๆแต่ว่า คงจะเป็นดวงของเราจริงๆครับ
งวดนี้ ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากให้ทุกคนก็ได้มีกำลังใจ
แล้วก็สู้ ผมจะได้ สักวันหนึ่งอาจจะได้เป็นแบบผม
จะได้เป็นมีโชคจากคาราบาลแดงครับผม แหมดูปุ๊บรู้เลยนะคะว่า
ใครเก็บเงินนะคะ ข้างๆนี่ยิ้มกว้างเลยนะคะครับ
แต่คาราบาลยังไม่ได้หยุดแจกแค่นี้ค่ะทุกคนค่ะเพราะว่า
เราจะแจกกันต่อไปจนถึงสิ้นปีเลย ซึ่งมูลค่าของรางวัลตั้งแต่ต้นปีเนี่ย อืม
เพราะว่าโอกาสรอคุณอยู่นะคะ
คาราบาลจะเริ่มแจกมอเตอร์ไซคันแรกวันที่หนึ่งกันยายนนี้ค่ะ

เพราะทุกคนมีสิทธิ์เป็นเศรษฐีได้หมดเลยค่ะ
ขออนุญาตย้ำของรางวัลกันชัด
เผื่อใครยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะของรางวัลมีอะไรบ้าง

เครื่องดื่มคาราบาลแจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทค่ะ

ตกแต่งสไตล์คาราบาลอีกหนึ่งร้อยรางวัลค่ะ

เพียงเขียนบีบส่ง
ฝาคาราบาวแดงให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือครับ
ฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับพร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาแล้วบีบให้แน่นครับ
ไม่ต้องเขียนชื่อที่อยู่นะครับคุณผู้ชม
จากนั้นส่งมาที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซา
หรือกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอลล์
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการ
อย่าช้า ย้ำครับ อย่าช้า อืม
เพราะเราแจกกันทุกวันติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้าโมงครึ่ง
ส่งกันมาได้จนถึง แปด ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ
เครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคาสิบบาทเท่าเดิม
แล้วก็เครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
มีส่วนผสมจากตับกลูไคโรโนแลคโทนและสารสกัดขมิ้นชัน
อร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะคะ
ย้ำอีกครั้งห้ามลืมเด็ดขาดเลยคาราบาลแดงสิบบาท
คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเขียนบีบส่งส่งฝากันเข้ามาเยอะนะคะ
และคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปพลิกชีวิตในพริบตาและกลายเป็นเศรษฐีคนใหม่

รีบๆส่งกันนะครับยังมีเวลานะจะได้เป็นเศรษฐีคนต่อไป